ผมมีมากเลย ไม่ว่าจะเป็น เช้าเช้าช่ำขวาชาขาวข้ามคว่ำชาขาวข้ามขวาเฮ้ อะไรบ้าง
เอ๊ะ เมนู อะไรอะไป สตูอยู่ตรงนั้นนะ
ประตูอยู่ตรงนั้น อยากให้คุณไปขอขมากรรมกับคุณชนะ เออ คุณระวังมันหกนะคะนั่น
อ่าเดี๋ยวมันหกใช่ไหมอะเดี๋ยวผมโชว์ลีลาให้ดูนิดนึง

ร้อนร้อนน้ำร้อนลวกต้อง
อะไร
ไปเอาว่านหางจระเข้ เออเอาว่านหาง
เอาว่าแต่ว่าคุณเอาอะไรมาวันนี้
คือวันนี้มันเป็นลีลาการขายครับแต่ต้องบอกเลย ว่าอ๋อ ค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าเหล่านี้ไม่เน้นขายแต่เน้นลีลาครับ
คุณผู้ชมเมื่อเราไปซื้ออาหารบางร้าน
เราจะเห็นพ่อค้าแม่ค้าบางคนจะมีลูกเล่นในการขายกับลูกค้า
เล่นมุกใส่บ้างสร้างสีสันในการขายให้ดูบ้าง
วันนี้เราจะพาไปดูสีสันในการขายอาหารของพ่อค้าและแม่ค้า
บอกเลยว่าทั้งฮาทั้งมวล
เริ่มกันที่พ่อค้าขายกาแฟท่านนี้
บอกเลยว่าการขายของเขาโบ๊ะบะมาก
อืมไม่รู้ขายให้ใครจะขายไปก่อนตกลง

สั่งก็ลืมเหมือนกันนะเนี่ย อืมอะทวนกันใหม่
ลาเต้ปะ ลาเต้ บอกตรงนะ

อ่านไปเรื่อยเอามัทฉะมัทฉะน่ากินนู่นไปจบลาเต้
แต่ละมุกฮาทั้งนั้น
เป็นมุกที่โดนสดอยากพูดอะไรก็พูด
วันหนึ่งขายได้กี่แก้วกันล่ะครับเนี่ย
เห็นทีคงต้องไปเปิดคาเฟ่ตลกแทนการขายกาแฟแล้วล่ะ
นี่ของหนูชาเย็นอยู่นี่นะลูกนะส้มปีเลย

ยังอยู่ไหมจากพี่ไปแล้วเหรอ อยู่นี่นะ เออ ละเมอไปแล้ว
พ่อค้าคนนี้มีชื่อว่าคุณพงพันธ์วิจารณ์ประสิทธิ์
เป็นเจ้าของร้านกาแฟหอมเอ่ยกาแฟสดสาขาคุณพระ
หรือจะเรียกว่าร้านกาแฟขุนพระก็ได้
เขาเล่าว่าที่ขายกาแฟและเล่นมุกไปด้วย
ก็เพราะว่ามีคนแถวนั้นรวมไปถึงลูกค้า

เขาก็เลยพูดแซวเล่นกลับไป
อีกทั้งยังถือเป็นการสร้างมิตรภาพไมตรี
อันดีงามกับผู้คนไปด้วย
ส่วนเมนูเซอร์เนจิกแฮ่
ซิกเนเจอร์ของทางร้านก็ไม่มีนะครับ
เพราะทุกอย่างเป็นซิกเนเจอร์
ก็พี่ก็ว่าอย่างนั้นน่ะนะ
หัวเราะให้กับมุกฮาของพ่อค้าขายกาแฟกันมาแล้ว
เรามาฟังเพลงม่วนพร้อมดูลีลา
ของแม่ค้าส้มตำท่านนี้กันครับ
อยากตายไม่อยากกอด
ม่วนคักม่วนแน่เนอะยาย
ทั้งร้องไปด้วยขายของไปด้วย
งานนี้ลูกค้าแฮปปี้แน่นอน
แต่ว่ากว่าจะได้กิน
ต้องรอแม่ค้าทำการแสดงเสร็จก่อนใช่ไหมล่ะจ๊ะ
และนี่คือร้านส้มตำคาราโอเกะเจ๊ดวง
เวลาเจ๊ดวงแกขี่รถเร่ขายส้มตำ
เขาก็จะเปิดเพลงหมอลำแล้วก็ร้องไปด้วย
เพื่อสร้างจุดขายไปในตัว
เจ๊ดวงบอกว่าเจ๊มีร้านด้วย
ชื่อร้านเจ๊ดวงส้มตำ
ตั้งอยู่แถวนครลุมพุทธมนตรสายสองซอยสิบเอ็ดกรุงเทพมหานคร
ร้านเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงบ่าย๒
พอหลังจากบ่ายสองเจ๊ดวงก็จะเขี่ยวรถไปเร่ขายแบบนี้
เพื่อหารายได้เพิ่มอีกทาง
ส่วนเมนูอาหารก็มีหลากหลาย
บอกเลยว่าแซ่บหนัวเหมือนแม่ค้าทุกเมนูหัวซาน
ทั้งหมดนี้ก็เป็นจุดขายเฉพาะตัวของพ่อค้าแม่ค้า
ที่สามารถสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ
ให้กับลูกค้าและคุณผู้ชมได้เป็นอย่างดี